ท่านผู้ชมครับที่โคราชนะฮะวัยรุ่นสองกลุ่มไปงานบวชนาค
นะแล้วไปคำเมนต์กันตอนช่วงแบบเต้นแห่นาคเข้าโบสถ์
สุดท้ายตีกันอีกแล้วฮะ อีกแล้วนะคะ
นี่เห็นไหมฮะสุดท้ายเนี่ยไล่แทงกันมีคนเจ็บไปสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นงานแห่นาคงานบวชนาคแถวบ้านสะไผ่ตะบนด่านช้างอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมานะครับอ่าในคลิปเนี่ยผู้ชายเสื้อน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
มีเรื่องกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เต้นอยู่ในงานแล้วชาวบ้านเขาก็เข้ามาห้ามกัน
ไม่ให้มีเรื่องกันสุดท้ายแห่หน้าเข้าโบสถ์ได้เรียบร้อยนะค่ะ
รถแห่ก็กลับไปเรียบร้อยบวชอะไรเสร็จเรียบร้อย
คิดว่าเออไอ้พวกนี้ก็คงจะแยกย้ายกันกลับแล้วมั้ง

หลังจากเสร็จงานเนี่ยย้อนมาหาเรื่องกันอีกรอบฮะ
นี่เอามีดไล่แทงกันไล่ฟันกันทำให้มีคนเจ็บไปสองคน
ชาวบ้านเขาก็โทรแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุนะครับ
จ้างรถแห่มาด้วยตอนแห่นาคเข้าโบสถ์

ก็เลยเนี่ยฮะมีเรื่องกันเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านโคกสะอาดนะครับ

ผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ

เมื่อวานเนี้ยงานแห่นาคเนี่ย
แห่เลิกไปแล้วนะที่ว่าขมงเขม่นอะไรกันเนี่ย
พี่ชายเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้ว
กลุ่มผู้ก่อเหตุโทรตามมาเรียก

โทรตามมาเรียกทีแรกพี่กะจะไม่ออกไป
แต่ทางฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุยังแบบ

ท้ากันไปท้ากันมาก็แทงกันฟันกันเลยฮะ แล้ว พอเขาสิกลับเขาโทรเอิ้นรุ่นใหญ่บ้านเขาออกมาครับ แล้ว แล้วผู้เฒ่าบ้านเขาก็มาแย่งมีดจาก เอาไปให้บ้านเขาฟันนายผมครับ เราคนเจ็บนี่ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บจากคน ได้รับบาดเจ็บสองครับ แม่

ไปงานบุญก็ขอให้ได้บุญอย่าไปทำบาปแบบนี้นะคะ